พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีโหดที่เกิดขึ้นที่นครพนมนะคะ
ที่มีคนเจอศพถูกมัดใส่กระสอบป่าน
แล้วพอแกะออกมาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมถูกฆ่าโหดเยี่ยมมาก
ล็อกกุญแจมือไขว้ไว้มัดเท้าแล้วก็ผ่าท้อง
เอาเสาปูนยัดเข้าไปในท้องเพื่อถ่วงน้ำ

เขาลือกันหนาหูมากว่าน่าจะเป็นศพของผู้ลีภัยทางการเมือง

แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ความคืบหน้าก็คือ
โดยสงสัยว่าอาจจะเป็นญาติของตัวเองที่หายตัวไป
โดยศพแรกนะคะที่พบเนี่ยเจอในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
พบวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนศพที่สองถูกพบในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมถัดมาแค่สองวัน

สภาพศพเหมือนกันเลยนะคะก็คือ
ถูกยัดใส่กระสอบป่านมือถูกล็อกกุญแจมือขาทั้งสองถูกมัดรวมกันไว้ด้วยเทปกาว
ลักษณะอยู่ในท่านั่งท้องถูกคว้านแล้วก็ยัดท่อนปูนถ่วงน้ำค่ะ
ซึ่งทั้งสองศพถูกทิ้งลงในแม่น้ำโขง
ล่าสุดมีญาติของบุคคลสูญหายสองครอบครัวนะคะ มาที่สภ.เมืองนครพนม แล้วก็สภ.ธาตุพนม บอกว่าอยากจะมาขอตรวจสอบศพทั้งสอง เพราะสงสัยว่าชายนิรนาม
ทั้งสองรายเนี่ยอาจจะเป็นญาติของตัวเองที่สูญหายไป โดยสองครอบครัวนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ญาติที่สูญหายไปเนี่ยเขาบอกว่าหายไปช่วงเดือนธันวาคมพอดีเลย
รายละเอียดของสองครอบครัวที่มาขอตรวจสอบบุคคลสูญหายนี้
ทางตำรวจนครพนมบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครมาจากไหน
บอกแค่ว่ามาขอตรวจสอบเพราะคิดว่าน่าจะเป็นญาตินะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่มีการยืนยันบุคคลค่ะ
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้วแล้วก็ไม่มีอัตลักษณ์ที่บ่งชี้ว่าเป็นญาติด้วย
ก็ต้องรอล่ะค่ะเพราะว่าตำรวจได้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของญาติทั้งสองครอบครัวเอาไว้แล้ว
แล้วก็รวบรวมข้อมูลนำไปเทียบเคียงกับผลการชันสูตรศพทั้งสองศพ คาดว่าสักสองสัปดาห์น่าจะรู้ว่าสองศพนี้จะใช่ญาติของสองครอบครัวที่มาขอตรวจ ดี เอ็น เอ หรือเปล่า พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมบอกว่า
สำหรับความคืบหน้าด้านคดีเนี่ยตอนนี้ยังต้องอยู่ระหว่างการรอผลชนสูตรศพจากสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นอยู่ค่ะ
ประเด็นปมฆาตกรรมจากหลักฐานที่พบในศพก็ให้น้ำหนักไปว่าถูกฆาตกรรมจากประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะว่าอย่างที่เราเคยรายงานกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าหลักฐานสำคัญเนี่ยมันคือกุญแจมือที่เขาบอกว่ามันเป็นกุญแจมือที่มี

เพื่อนบ้านไม่ได้ผลิตในไทยอย่างแน่นอนและไม่มีใช้ในประเทศไทย
ทีนี้กระแสข่าวที่ลือกันหนาหูตั้งแต่วันแรกที่พบศพเลยก็คือว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะเป็นผู้ลิภัยทางการเมือง
รวมถึงญาติที่มาให้ข้อมูลแสดงกับทางตำรวจด้วย ถึงจะยืนยันได้ว่าตกลงแล้วทั้งสองศพนี้เป็นใครกันแน่ ต้องรอผลการตรวจชันสูตรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ